ไปดูความเคลื่อนไหวในสภาของไทยนะครับตอนนี้ก็มีความร้อนแรงมากขึ้นนะครับ
หลังจากมีเหตุสภาล่มถึงสองครั้งติดกัน
สืบเนื่องมาจากการขอนับคะแนนใหม่ของทางฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ

อ้างข้อบังคับไม่ได้ต้องทำ จนกระทั่งเกิดปัญหาใช่ไหมฮะท่านประธานครับประท้วงครับ
วันนี้ผมก็อ้างข้อบังคับนะฮะ ผมก็อ้างข้อบังคับเช่นเดียวกันนะฮะ ท่านประธานครับ
ผมให้โอกาส ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยผมจะจบแล้วฮะผมจะจบแล้ว
ผมก็ขอให้ท่านประธานได้ได้วินิจฉัยความถูกต้องชอบธรรมด้วยนะฮะ
ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหา ตอนนี้ยิงกันในศาลแล้วอย่ามาให้ยิงกันในสภาอีกเลยนะครับ

ส่วนที่จะท่านประธานใช้คำความว่าจะไม่มีการยิงกันในสภานะครับ

หากจะยิงกันเนี่ยไปยิงที่ไหนก็ได้ขออย่ายิงที่สภาครับ

เขายิงด้วยหนังสติ๊กหรือยิงปืนครับเนี่ยครับ
เป็นการปะทะคารมกันระหว่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
และนายศิระเจนจาคะซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการปปชด้วยกันทั้งคู่
ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้
ทำหน้าที่กรรมาธิการปปชแทนที่นายดลเหตระกูลสสพรรคชา
พัฒนาที่ลาออกจากคณะกรรมาธิการ ทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ชี้แจงต่อที่ประชุมถึงสาเหตุความวุ่นวาย
ส่วนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเรียกว่าเกิดสภาล่มเป็นครั้งที่สอง
หลังพรรคพลังประชารัฐเสนอให้นับคะแนนใหม่
ยติที่ขอให้สภาผู้แทนรัศดรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
พิจารณาศึกษาผลกระทบจากการใช้ประกาศ
และคำสั่งของหัวหน้าคอสชตามมาตรา สี่สิบสี่
ที่พักรัฐบาลแพ้โหวตพรรคฝ่ายค้านแต่ขอใช้สิทธิ์ที่จะให้นับคะแนนใหม่
ทำให้พักฝ่ายค้านเสนอให้นับองค์ประชุม
คนไม่ถึงกึ่งหนึ่งที่ต้องมี สองร้อยห้าสิบ คน
ทำให้ในชวนต้องสั่งปิดการประชุมทันที
ขอตรวจสอบองค์ประชุมโดยสมาชิกแสดงตนครับ
ผมขอปิดการแสดงตนครับ
กรุณารายงานนะครับ
มีผู้แสดงตนเข้าประชุม

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงเรื่องนี้โดยบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา

เห็นว่าสอสอพักร่วมรัฐบาลหลายคน
ติดงานราชการอยู่ทำให้มาโหวตไม่ทัน
พร้อมระบุการเป็นพักร่วมรัฐบาล
ก็ต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาลจริงๆ

ไม่ใช่ต่อสู้ทางการเมืองอย่างเดียว

มีผู้สมัครจากสองพักการเมืองใหญ่
คือพักเพื่อไทยและพักพลังประชารัฐ

ท่ามกลางบรรดากองเชียร์ของแต่ละฝ่าย

โดยกกตยังเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่สองธันวาคมนี้